เซียนแหค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขารวมตัวกันออกมาจับปลาการกุศล

มาดูบรรยากาศของเซียนแห่นับร้อยคนหน่อยนะคะ
ลงน้ำหวานแหจับปลาอยู่ที่บริเวณหนองน้ำ

อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทางคุณชัยพรกลมกล่อมเจ้าของบ่อ
เขาเปิดขายบัตรตกปลาคนละสามร้อยบาท

บัตรสามร้อยบาทนะค่าค่าแห่นะ
แหหนึ่งปากเนี่ยจ่ายจ่ายสามร้อยบาท
แต่คุณเริ่มได้ตั้งแต่หกโมงเช้า

โอ้โห ดู แหปากหนึ่งสามร้อยอันนี้สองแหหกร้อยเห็นไหม

เซียนแหแต่ละคนก็เอาอุปกรณ์มาเลย

สวิงเอ่ยอะไรเอ่ยเอามาหมด
ลุยน้ำจับปลากันแบบคึกคักเลย
ไม่มีผิดหวังเพราะคุณดูจำนวนปลาดิ
ไม่น้อยนะคะได้กันมาเนี่ยมีทั้งปลานินปลาสวายปลาช่อนปลาตะเคียน
เฮ้ยปลาตะเพียน อ่า มีที่ไหนแล้วปลาตะเพียนน่ะ กราบไหว้ซะหรอก ไม่ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจฟังอะคุณชนะ คุณไม่ตั้งใจฟังดิฉันน่ะงอนแล้วไม่เล่าแล้วข่าวนี้จบ โอ้ผมพยายามฟัง
เอาจริงถ้าคุณมีอำนาจคุณไล่ผมออกแล้วนะ
มีอีกมีปลาตะเพียนปลากลายปลาชะโดบางตัวเขาบอกว่าตัวใหญ่ห้าถึงสิบกิโล

ปลาตะเพียนปลาช่อนปลาสวายปลานินปลาชะโดและปลากลา

ก็ถูก อ่า อร่อยดี
ก็จริงของเขา แต่ปลากรายมันก็ทำได้หลากหลายเมนู

เขาบอกว่ามีผู้มารับซื้อปลาจากเซียนแหด้วย

อะ ดูสิครับคือบรรยากาศคนคึกคักเยอะขนาดนี้
แล้วแต่ละคนเนี่ยเซียนเซียนแห นะจริงๆคือเมื่อก่อนคุณชนะเขาเคยเป็นเซียนแห
ใช่ ปัญหามัน เกิดไง เวลาเราเหวี่ยงแหไปแล้ว เนี่ย แต่ว่ามัน มันเกิดความผิดพลาด เออ ป๊าบ เออ
เป็นอะไร ปลาติดสองตัวสามตัว มันได้ติดมาก็จริงแต่ไม่สามารถเอาขึ้นมาได้
เพราะว่า มันบอกว่าไง เอาปลามันรู้จักกัน มันบอกเอ้ยเขาทักหาเธอป่ะ
เออทักทักขาเหมือนกันเลยเนี่ยเราเหวี่ยงแขนทักหมดทุกคนแล้วปลามันรู้จักกันไง
แล้วมันก็ไลน์หากันเอง ปลาตื่นหมดเลย ปลาแหวกแหออกไปเลย
แผลขาดหมดแล้วทีเนี้ย ไม่ได้สักตัว แถมอายด้วย